มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ
แล้วสุดท้ายคนขับฟอร์จูเนอร์เสียชีวิตกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถจับภาพได้เห็นไหมคะ
กระบะสีขาวก่อนเลยนะคะมาจอดแบบนี้เดี๋ยวไล่ไปตามกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
สักพักหนึ่งนี่เห็นไหมคะมุมจอด้านขวาล่างเป็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนะคะ
มาจอดอยู่นะทั้งรถกระบะสีขาวและรถฟอร์จูเนอร์
คือเหมือนลักษณะตอนจอดเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องกันอันนี้ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
แล้วออกไปทั้งคู่ค่ะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ
จะมีรถเก๋งนี่นี่จังหวะนี้

จังหวะนี้รถเก๋งสีดำเนี่ยลักษณะเป็นเก๋งสปอร์ตนะคะ

ตามไล่ล่าขับเบียดกันไปเบียดกันมากับรถฟอร์จูเนอร์แบบนี้
แล้วสักพักหนึ่งมันจะมีกล้องหลังรถของฟอร์จูเนอร์เห็นภาพนะคะ
ว่ารถเก๋งสีดำเนี่ยเห็นไหมตามไล่ล่าแบบนี้ค่ะ
ไล่ตามไปเลยนะคะ นี่นี่นี่นี่จังหวะนี้ค่ะนี่นี่นี่จังหวะนี้ อันนี้ นี่ห้าทุ่มกว่านะนี่
เป็นกล้องท้ายรถของฟอร์จูเนอร์นะคะ
แล้วสักพักหนึ่งค่ะ ภาพมันดับไปเลย
เพราะว่าฟอร์จูเนอร์เนี่ยเขาไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าพลิกตะแคงอยู่ข้างถนน
สภาพรถพังยับนะคะ
ฟอร์จูเนอร์คันนี้มีนาย โจนี่จังหวะนี้ค่ะเ ห็นไหมฮะ มีนายโจอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวลาวเป็นคนขับ นี่ ครับโอ้
ตอนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะนอนหมดสติอยู่นอกรถ
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายแขนซ้ายผิดรูป
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเขมราชที่ อุบลราชธานี
แต่สุดท้ายนายโจเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่๑๒
ต่อเนื่องวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ไปสอบถามนายนบพลบุตรหาอายุสามสิบสองปี

ซึ่งก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกลุ่มของเขาและนายโจ
ได้ไปร่วมงานบวชเพื่อนในตัวอำเภอเขมราช

หลังจากงานบวชเนี่ยก็มานั่งดื่มสังสรรค์กันต่อ
ที่ร้านเหล้าริมถนนอรุณประเสริฐ
โดยมีกลุ่มของคู่กรณีประมาณสิบคน
นั่งดื่มอยู่ในร้านเช่นเดียวกัน
นายโจไม่รู้จักกับคู่กรณี
มีแต่เขาเขาก็คือนายนบพลเป็นเพื่อนของผู้ตาย
ที่เล่าให้เราฟังรู้จักกับกลุ่มคู่กรณี
ต่อมาเวลาสักประมาณห้าทุ่ม
กลุ่มของเขาและนายโจก็คือผู้ตาย
ได้ออกมาจากร้านแล้วเกิดการทะเลาะวิวาท

เพราะนายโจซึ่งเป็นชาวลาว
แล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตหน้าตาค่อนข้างดี

ตัวเขาก็คือนบพลกับนายโจเนี่ยรวมถึงเพื่อน
อีกสามคนก็ออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ก่อนที่จะกลับมาจอดรถใกล้กับร้านเดิม
แต่นายโจยังไม่ลงมาจากรถ

ตอนนั้นนายโจก็อยู่ในรถคนเดียวนะ

ก็มีรถกระบะสีขาวเข้ามาประกบข้าง

และเกิดเหตุการณ์ตามคลิปกล้องวงจรปิด
และกล้องท้ายรถของรถฟอร์จูเนอร์ของนายโจค่ะ

ผู้กำกับสพเขมราชบอกว่า

มีนายมนตรีสมสูงอายุยี่สิบเก้าปี
ทั้งสองฝ่ายมีเรื่องทะเลาวิวาสกันมาก่อนหนึ่งครั้ง
ก่อนที่จะขับรถไล่ล่ากันด้วยความเร็ว
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

คนขับรถเก๋งสีดำมาสอบปากคำ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาต่อไป

ฟอร์จูเนอร์พังยับเลยนะ